เป็นว่าผมเริ่มจากทาง คุณฟ้าใช่ไหม

คุณฟ้านะครับเป็นแฟนของคุณอเนก

อยู่ทั้งหมดตั้งแต่การจับกลุ่มเลยค่ะ

กำลังขับรถไปกดตังค์
จักรยานมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปกดตังค์กับแฟน

หนูอะขับขับรถจากหนองเสือก็คือปฐุมเนี่ย

เราก็ขากลับหนูกลับเส้นทางวัดมณฑล
ประสิทธิเพื่อจะเดินมุ่งหน้ากลับบ้านของเรา

ก็ จาก ที่เราเดินทางกลับ ก็มีสายเข้า

พอรับสายโทรศัพท์ปุ๊บก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ขับรถฟอร์จูเนอร์สีทองทอง
ลงมาปาดหน้าปิดกั้นการหลบหนีของเรา
อันนี้คือตอนเราเราขี่มอไซค์อยู่

ขับ ทำไมเขาโทรเข้าเครื่องคุณฟ้า

ใช่ก็คือหนูต้องจอดรถคุยค่ะ
เพราะว่าขับรถคุยไม่ได้เพราะว่าลมมันโต้

ค่ะหนูก็ถามว่าคดีอะไรคะพี่
คดีอาวุธปืนเถื่อนเหรอเพราะว่าก่อนหน้านี้คือมีมีเกี่ยวกับเรื่องคดีอาวุธปืนเถื่อน
ก็เขาตรวจสอบไปแล้วคือไม่พบหนูก็เลยนึกว่าเป็นเป็นหมายสารเกี่ยวกับปืนเถื่อน
เรียกตัวแฟนไปสอบสวนอะไรอย่างนี้เขาก็เขาบอกว่า ไม่ใช่เป็น หมายสารจับกลุ่มคดีชิงทรัพย์ และ ข่มขืน
ก็คือเราก็ อ่าชิงทรัพย์ค่ะ ค่ะ ชิงชิงทรัพย์หรือลักทรัพย์ ชิงทรัพย์นะ มันมันต่างกันไหมทนายรณรงค์ชิงทรัพย์กับลักทรัพย์
ต่างกันสิครับข้อหาเนี่ยข้อหาแค่รักทรัพย์เนี่ยนะครับมันเป็นข้อหาที่โทษสามปี
ไม่ได้หนักแต่พอเป็นชิงทรัพย์นี่อัตราโทษมันขยับไปสิบห้าปียี่สิบปีเลย มันหนักกว่านะครับ โอ้มันหนักกว่านะ อ่าอ่าเอาเป็นว่าเป็นชิงทรัพย์นะและข่มขืนด้วย อ่าอ่า ไม่เป็นไรคือไอ้คดีต่างๆ ค่ะ
แสดงหมายสารด้วยด้วยตามที่ ต้องจำนวนตามหลักฐานคือแฟนก็รับสารภาพ

ปีไอ้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสี่เดือนก่อน

ก็คือมีอยู่วันหนึ่ง

เพราะว่าผู้มีคนมาแจ้งความในวันที่เกิดเหตุเนี่ย
วันนี้เราอยู่ไหนหนูก็บอกว่าหนูอยู่บ้าน

ใช่ค่ะเขาถามว่าหนูอยู่ไหนหนูอยู่บ้านหนูไม่ได้ไปกับแฟน ก็คือตำรวจเขาก็ถามว่าเรารู้ไหมว่าแฟนไปทำอะไรมา หนูก็บอกหนูไม่รู้หนูจะรู้ได้ไงเพราะหนูอยู่บ้าน
เขาก็พูดเกี่ยวกับว่าแฟนอะ
ไปทำคดีชิงทรัพย์มานะ
ก่อเหตุชิงทรัพย์แล้วก็
ผู้ร้องทุกข์เนี่ยเขาได้มาแจ้งความ
ในคดีชิงทรัพย์
แล้วก็พยายามบังคับให้เขา
คือเราก็ทราบคร่าวตรงนี้ว่า

ไม่ได้ติดใจอะไรตรงนี้คือโดนก็คือต้องโดนนะพี่
วันนั้นคือช่วงเช้ามืด
ผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกเขาวิ่งออกกำลังกายอยู่ค่ะ
ถนนหน้าหมู่บ้าน แล้วแฟนเราเนี่ย ค่ะ
ออกจากบ้านวันนั้นวันที่เกิดเหตุที่ตำรวจเขาบอกว่าวันนี้
แฟนไปก่อเหตุคือวันนั้นแฟนออกจากบ้าน

ขี่จักรยานยนต์ไปเจอเขาก็เลยเอาปืนเนี่ยไปขู่
แล้วจี้ชิงอะไรมาโทรศัพท์ค่ะ
โทรศัพท์มือถือ กี่เครื่องฮะ ค่ะ
เครื่องค่ะ ค่ะ หนึ่งเครื่อง อ่าแฟนเราบอกว่าทำแบบนี้
ก็คือตัวแฟนที่มาถึงบ้าน
พอเขาไปทำมาแล้วเขามาถึงบ้าน
คือเขาไม่ได้พูดอะไรเลยกับหนูก็คือเขาส่ง
ส่งของอันนี้คือโทรศัพท์เครื่องนี้มาให้
คือหนูก็พยายามถามเขาเขาก็ไม่บอก
เขาก็ไม่บอกเราเราก็หนูก็เลยแบบ
นาทีนั้นคือเราก็ไม่อยากจะซอกแก๊กกับเขามากมาย
ก็คือไม่อยากถามเขามากแต่ซึ่ง
โทรศัพท์มันล็อกหน้าจอ หนูก็เลยถามเขาว่า
พี่ไปหยิบของใครมาหรือเปล่าเนี่ยโทรศัพท์มันใช้ไม่ได้เหรอ
อะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาบอกว่า
ไปบ้านเพื่อนมาหนูก็ไม่ได้ใส่ใจแล้วไม่ได้สอบถาม
จนกระทั่งโทรศัพท์เครื่องนี้เก็บอยู่ที่หนู
หนูเป็นคนเก็บเองด้วย ก็คือคนเก็บเองครับ

มันไม่มีเพื่อนมาหรือไม่มี
ใครมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของหายของอะไรอย่างนี้
หนูก็เลยหนูก็คิดว่า
แฟนไปทำอะไรมาเขาไม่บอกก็คือนึกว่าแบบ
ไม่มีอะไรแล้วหนูก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหนูจะเอาโทรศัพท์เครื่องนี้
บอกกับแฟนว่าหนูจะเอาโทรศัพท์เครื่องนี้

คือโทรศัพท์เครื่องนี้เราก็เลยเอาไปเอาไป
ขายกัน ใช่ครับอ่าหนูไปแก้ข้อมูลก่อน
แก้ข้อมูลแล้วไปขาย ก็คือหนูเป็นหนูเอาไปขาย
ได้เท่าไหร่ อ่า ก็คือขายในราคาสองพัน
เวลาก็ผ่านมาสี่เดือนตำรวจมาจับ พร้อมกับใช่ครับ
ข้อหาข่มขืนด้วย ใช่ไหมข่มขืนเลยใช่ไหมอ่า ใช่
ทีนี้วันนั้นพอได้ตัวปุ๊บเขาก็พาไปโรงพัก
ใช่ สพวังน้อยค่ะ สพวังน้อย พาขึ้นรถทั้งคู่เลย
แฟนขึ้นรถฟอร์จูเนอร์สีทองหนูขึ้นรถเก่ง
แต่ แต่ตอนนั้นตำรวจเขารู้แล้วนะว่าว่าเราไม่ได้เกี่ยวเขาเพราะว่าเป็น เขาแยกกันครับ
หมายจับคนเดียว ใช่ครับเพราะหมายจับมีแค่แฟนคนเดียว
พอไปถึงสพวังน้อยเป็นยังไงฮะ ถึงสพวังน้อย
นำตัวหนูสองคนขึ้นห้องสืบ ตำรวจกี่กี่นายจำได้ไหม
ก็ประมาณสิบนายได้ค่ะ ประมาณนั้นหนูจำได้หมด สิบนายจำได้หมด จำ
ค่ะก็คือพอนำตัวหนูขึ้นห้องสืบกัน
ก็มีพี่ตำรวจคนหนึ่งก็บอกให้แฟนนั่งนั่ง
แล้วก็ให้นั่งลง แต่ตำรวจคนนี้ที่เขาใช้ถุงผ้าสีดำเนี่ย ครับ
ก่อนหน้านี้เขาพูดตรงแยกวัดมณฑลที่ไปจับกลุ่มตรงตรงนั้นไว้ว่า
เดี๋ยวเอาถุงดำเอาถุงผ้าดำคุมมันเลย
ไม่คิดว่าเขาจะทำจริง
ข้อหาข่มขืนตั้งแต่ตอนตอนสถานตอนจุดที่ถูกจับเลยไหม

เขามาสืบสวนแล้วปฏิเสธตรงนั้น

ใช่ครับเพราะจังหวะนั้นคือเขากันหนูแฟน
แล้วก็หนูหนูมาอยู่กับคนที่พูดว่าจะเอาถุงดำคุมแฟน

ก็อันนี้อยู่ตรงระหว่างการจับกลุ่มค่ะ
ส่วนหนึ่งเขาอ่านหมายสารให้แฟนฟัง
ส่วนหนูเนี่ยพี่คนนี้เขาก็ ยึดกระเป๋าหนู

คือตรงที่เกิดตรงที่เขายื่นหมายจับ แฟน ตรง จุดจับ

เขาก็อธิบายเกี่ยวกับหมายสารให้แฟนฟัง

คุณโดนในคุณโดนจับในข้อหาชิงทรัพย์นะ
เขาก็พูดคร่าวว่าชิงทรัพย์นะ
แฟนก็รับสารภาพครับ
แฟนขึ้นเอาตัวหนูขึ้นรถเพื่อมุ่งหน้าไปที่
พอไปพอไปถึงโรงพักที่สพวังน้อยอะ
ก็ถูกนำตัวเข้าห้องสืบ โดยมีคุณฟ้าอยู่ด้วย ใช่ค่ะ มี

เขาสั่งให้แฟนนั่ง

ที่เขาพูดว่าจะเอาถุงผ้าสีดำคุมเขาก็ฟ้าหยิบตรงโต๊ะเขามา
ตรงโต๊ะที่เขาทำการหยิบแล้วหันมาเดินมาสวม ซึ่งหนูอะ เขา
ตกใจ ตอนนั้นเราอยู่ไกลขนาดไกลขนาดไหนในห้องเดียวกันแต่
ในห้องเดียวกันจากประตูจากที่แฟนนั่งมันไม่ไกลครับพี่
ไกลเท่าเราไหม ก็อันเนี้ยประมาณเนี้ยค่ะพี่ เรายืนอยู่ตรงประตู
ก็คืออยู่ตรงประตูพอดี แฟนเรานั่งอยู่แล้วมีตำรวจนายหนึ่งในนั้นบอก
เดี๋ยวเอาถุงผ้าคุมเลย ค่ะก็คือเอาถุงผ้าสีดำคุม อ่า
ซึ่งเขาพูดตอนแรกหนูก็คิดว่าเขาขู่พี่หนูไม่คิดว่าเขาจะทำจริง
เขาเขาจะเอาถุงผ้าคุมเพื่ออะไรตอนนั้นตอนนั้นแฟนเราไม่ยอมรับสารภาพข้อหา
ก็คือตอนนั้นเขายังไม่ได้สอบสวนคือเขายังไม่ได้พูด
พอเขาพอตัวแฟนมาถึงห้องสืบใช่ไหมคะอืม
เขาสั่งให้แฟนนั่ง แล้วถุงคุมเลยแล้วก็เอาถุงผ้าสีดำคุม
ยังไม่ทันบอกเลยว่าคุณจะรับกี่ข้อหาอะไร ยังไม่ไม่ได้ถามอะไรเลยแม้แต่คำเดียวก็คือ
ยืนยันเห็นอย่างงี้ได้ยินอย่างงี้ อ่า คือหนูเนี่ยสาบานเลย
ถ้าเกิดว่าจะให้หนูชี้ตัวหนูก็ชี้ได้อ่า
หนูชี้ได้ด้วยแล้วเขากระทำความผิดเขาก็ต้องยอมรับผิดนะ
อยู่ตำรวจอะเอามามาคุมเลยเหรอ มันจะเป็นไปได้เหรอ? คุมเลยเหรอ
ไม่มีเพื่อนห้ามไม่มีอะไร มันมันต้องมีเหตุก่อนไหม คืออันเนี้ย
ตอนที่เขาพูดนะพี่ เขาพูดตั้งแต่ตรงแยกจับวัดตรงตรงวัดมณฑลอะ
เขาจะเขาพูดไว้หนูก็คิดว่าเขาพูดเล่น ก็คือตอนตอนจับกลุ่มเนี่ย
มันมีการคุยกันเรื่องถุงดำใช่ค่ะคือพูดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันไม่ยอมรับสารภาพหรืออะไรอย่างเงี้ย
มึงเอาถุงถุงผ้าดำคุมมันเลย หนูว่าคิดว่าเขาพูดขู่กับแฟน
พอมาถึงที่ห้องห้องห้องสืบจริงจริงอืมเดินขึ้นไปขึ้นไปปุ๊บแล้ว
ตัวแฟนจะต้องถึงจุดตรงที่เขาต้องนั่งสอบสวนใช่ไหมคะหนูก็อยู่ตรงระหว่างตรงประตู
หนูยืนอยู่กับพี่ที่ว่าไปจับกลุ่มด้วยกันก็ยืนอยู่พี่ตำรวจนายหนึ่งสั่งให้แฟนนั่ง
ทางนั้นเขาหันไปหยิบถุงผ้าเลยคุมคือหนูก็ตกใจคือยืนยืนมองแฟน
แล้วเขาหันมาเห็นหนูหนูว่ายืนมองเขาคือคือเขาทำเขาทำเพื่ออะไร
เขาหันมาเห็นหนูปุ๊บเขาก็บอกให้เอาตัวหนูลงไปข้างล่างก่อน
ข้างล่างจะมีโต๊ะม้าหินอ่อนตรงห้างห้องสืบนั่งก่อนหนูเดินลงไปปุ๊บ
เสียงที่ได้ยินคือการเสียงเสียงถูกเตะ ถูกตบ แล้วเสียงสุดท้ายที่ได้ยินออกมาคือ
อย่ามาเก่งกับกูไอ้โว้ยแค่เนี้ยคือเรียกชื่อแฟนเราโบ๊ยคือชื่อเล่น
ชื่อเล่นแฟนค่ะ คือห้องโต๊ะม้าหินข้างล่างกับข้างบนเนี่ยมัน
มันได้ยินเสียงกันได้ ได้ยินค่ะอ่าได้ยินเสียงค่ะ
เพราะห้องเขาไม่ได้เก็บเสียง คือพอเขาคุมปุ๊บเหมือนกับหันมาเอ้า
คือ เขา คงจะลืมไปหรือเปล่าว่ามีมีหนูอยู่อะยัง ยังมีอยู่เหรอ
ก็เลยไล่ลงมา ค่ะก็คือเขากันกันเราลงมาข้างข้างข้างล่าง อ่า
เพื่อให้เรามารอข้างล่าง หนูก็นั่งรอ แต่คือพอนั่งรอปุ๊บ

หนึ่งหนูไม่มีการสื่อสารคือหนูไม่มีโทรศัพท์
สอง หนูหันมองหนูพยายามที่จะไปปรึกษากับคนที่แบบ
เขาเดินผ่านไปผ่านมามีตำรวจอะไรอย่างนี้
ก็ ถ้าหนูไปพูดอย่างนั้นถ้าเกิดตำรวจเขาขึ้นไปโวยวายหรืออะไรอย่างนี้กลัวว่าแฟน จะถูกกระทำแบบนี้อีก ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะ
ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ